มาดูปัญหาของการเรียนออนไลน์กันหน่อยนะคะ
เรียนออนไลน์นั่งเรียนเฉยก็ยากแล้ว
ก็ยากแล้วแล้วถ้าเกิดว่าต้องทำกิจกรรมอัดคลิปส่งอาจารย์เนี่ย
ยากกว่าอุปสรรคมันเยอะแบบนี้ค่ะ
ไปไม่สุดสักที รำไม่จบเพลงสักที
จะจบเพลงแล้วน้อยแมวชื่อน้อยก็จิกจีบตรงนั้นเลยค่ะ
เห็นไหมจีบอะเออไม่ให้จีบสุดท้ายจีบไม่ติด

ไม่ได้ส่งครูเพราะน้อยคนเดียว
นี่เจ้าน้อยเนี่ยสุดท้ายเจ้าของทำไงคะ

ถ้าวิชานี้คะแนนน้อยน้อยมึงอดประทูแน่

แล้วคุณผู้หญิงคนนี้น้องนักศึกษาเช่าหอพักตรงนี้อยู่
ก็อยู่กับแมวอยู่ในห้องเนี่ยจะเอาแมวไปไหน
มันก็ต้องอยู่ด้วยกันแบบนั้นสุดท้ายแมวทำไงเอี่ยว

แล้วความแสบความโป๊ะมากกว่านั้นคืออะไรรู้ไหม

เช่าหอพักหอพักห้ามเลี้ยงสัตว์
เจ้าของหอรู้จักคลิปนี้แหละ

นี่แหละลงรักน้อยไม่ได้แล้ว
คราวนี้น้อยทำพี่เดือดร้อนด้วยนะคะ
แยกเลยนะสงสารน้อยเถอะ
เธอบอกว่าเธออาจจะต้องหาหอพักใหม่หรือเปล่า
ถ้าเกิดว่าเจ้าของไม่ยอมเพราะว่าเธอก็ทิ้งน้อยไม่ได้
เห็นไหมเห็นไหมกอดฟัดกันขนาดนี้
คลิปแรกจบไป คลิปที่สองจัดมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวชนันทรสลับศรีนะคะ ไม่รู้เรื่องเพลงใหม่ได้ไหมเอาบาร์ลงเอา
เอาหัวเขียวลงหน่อยฮะ อ่าเราจะได้ดูเชฟ

ผู้ชมเอาใหม่เอาใหม่เชิญฮะ ชลันทรสลับสีนะคะ สวัสดีค่ะ
ใจกบ อ๋อนั่นไงนั่นไง เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่มุมพอดีเลย ตกใจกบ เห็นไหมเห็นยัง เอ้ยเป็น
เป็นปุ้ยน้ำไม่แค่หันไปมองนะวิ่งก่อนเลยอะ

อ้าวเฮ้ย มาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ย

แล้วค่อยอัดคลิปส่งอาจารย์

นี่บนเตียงนอนของน้องเขานะ ใช่
กบก็เก้าไหม โอ้โหไม่

งานแม่น้ำหนึ่งหรือเปล่ายังไม่ถึงเวลา
แต่แน่คือกบก็เก้าอืมครับ

จบแล้วเหรอ จบแล้ว